มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะหลังๆเนี่ยเราได้ยินบ่อยนะคะ
คนถูกไฟดูดจากกระแสไฟฟ้ารั่วค่ะ
บางทีเสาไฟอยู่ใกล้สนามกีฬาหรืออะไรอย่างนี้

เมื่อวานนี้ตอนค่ำคุณผู้ชมค่ะ
ที่ปากซอยทองหล่อยี่สิบสามปรากฏว่าเนี่ย
มันจะมีคลิปนะคะที่ผู้ชายคนหนึ่งเดินเดินอยู่
แล้วอยู่เขาก็ล้มฟุบลงไปอะค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยมีคนเข้ามาช่วย
คือตอนนั้นคนยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
คนกลุ่มหนึ่งพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้

แล้วเมื่อวานถ้าจำกันได้เนี่ยกรุงเทพก็ฝนตกแบบนี้

ฝนตกอย่างนี้เลยนะคะแล้วเขาอยู่ตรงโคนเสาไฟฟ้า
ซึ่งก็คาดการณ์กันนะคะว่าที่เขาล้มฟุบลงไปเนี่ย
เสามันมีกระแสไฟฟ้ารั่วมาหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปช่วยก็ค่อนข้างจะลังเล
สักพักหนึ่งเนี่ยจะมีผู้ชายอีกคนนึงวิ่งเข้ามาแล้วก็ยื่นคันร่มให้กับผู้ชายคนที่สวมเสื้อสีเขียวเนี่ยนะคะ
ก็คาดว่าจะใช้ด้ามจับนี่แหละเกี่ยวนะคะเกี่ยวเสื้อของผู้ชายคนที่นอนสลบแล้วก็ดึงดึงตัวของเขาออกมาห่างจากโคนเสาได้สำเร็จ
อันนี้คือคือรอบคอบมากในการช่วยนะคะ แล้วพยุงตัวขึ้นมาก็ตอนนั้นก็ยังไม่ฟื้นยังไม่คืนสตินะคะแขนขายังอ่อนแรงยังทรงตัวไม่ได้ก็พยุงไปนั่งตรงบันไดเนี่ยค่ะ ครับ
ก็ ทางเพจเนี่ยลงคลิปนี้แล้วก็แท็กไปที่ผู้ว่ากทมด้วยขอให้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเสาต้นนี้ด้วยนะคะย้ำกันอีกทีนึงอยู่ตรงซอยทองหล่อยี่สิบสามนะคะเนี่ยค่ะ
ดูพิกัดตรงนี้เนี่ยสถานการณ์สภาพรอบๆเนี่ยน่าจะน่าจะหาได้ไม่ยากปากซอยยี่สิบสามนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณสุชาดาเนี่ยก็ไปถามกับเจ้าของร้านเป็ดย่างซึ่งอยู่ตรงนั้นแล้วเขาเป็นพลเมืองดีก็เล่าบอกตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ยผู้ชายคนนี้หน้าเขามีรอยไหม้เป็นสีดำแล้วก็เริ่มไม่ได้สติแล้วก็ช่วยยากเลยเพราะว่าต้องระวังกระแสไฟที่มันอาจจะยังรั่วไหลอยู่ตรงนั้นด้วยกระจายอยู่ทั่วพื้นด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมันมีหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดขึ้นมาละก่อนหน้านี้ แล้วฝนก็ตกหนักลมพัดแรงสายไฟที่ขาดเนี่ยคือหม้อแปลงระเบิดสายไฟขาดสายไฟมันก็ร่วงลงมาที่พื้น แล้วเมื่อวานตอนค่ำๆฝนก็ตกทั่วกรุงเลยนะคะเขาบอกว่ามองว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ย ละเลยเรื่องขครับ องต้นมงต้นไม้แถวนี้มานานนะคะแล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ควรจะมาปลูกอยู่ใกล้สายไฟ
ที่ผ่านมาตรงจุดนี้หม้อแปลงเคยระเบิดมาแล้ว สี่ห้า ครั้งแต่ว่าเนี่ยค่ะต้นไม้ก็ยังรกครึ้มอยู่ไม่ได้ถูกตัดเล็มตกแต่งให้ปลอดภัยค่ะ เราเห็นว่าใบหน้ามีรอยไหม้แล้วก็ประมาณคิ้วก็จะ
มีแบบว่าเลือดไหลเป็นรอยแตกเราไม่แน่ใจว่าตอนล้มไปหัวจะฟาดพื้นหรือเปล่าแต่ว่าตามตัวอย่างเงี้ยเราเราเราเราไม่ได้สังเกตขนาดนั้นเพราะตอนนี้เราก็บอกให้ลูกน้องที่ร้านบอกว่าถ้าฝนตกหนักหรือว่าอะไรให้รออยู่ก่อนจนกว่าจะซาแล้วค่อยเดิน หรือ
ถ้าเป็นไปได้ก็คือเดินเดินอ้อมไปไปทางอื่นก็จะดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันมันบ่อยแล้วเพราะว่าเมื่อวานยังดีที่ไม่เป็นอะไรมากยังแบบยังหายใจอยู่อะเออเพราะตอนแรกเราก็ไม่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะ
ก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่

แล้วจุดนี้เป็นทางเท้าคนเดินพลุกพลาดกลางกรุงเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุแอดมินเพจการไฟฟ้านครหลวง

เขาแจ้งว่าส่งเจ้าหน้าที่ไปจุดเกิดเหตุแล้วนะคะ
สายไฟเนี่ยมันขาดเพราะว่าฝนตก
ต้นไม้เสียดสีกับสายไฟก็เลยทำให้มันขาด
อันนี้ทราบสาเหตุแล้วเดี๋ยวคงต้องค่อยทยอยแก้กันต่อไปนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ

ถ้าเห็นสายไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า
ของการไฟฟ้านครหลวงอยู่ในสภาพชำรุดหรือไม่ปลอดภัย

เนี่ยค่ะคือต้นไม้มันลกครึ้มอะค่ะ
แล้วพอลมมาแรงเข้ามันเสียดสีสายไฟ
สายไฟก็ขาดแล้วก็ไฟรั่วค่ะ

เมื่อวานนี้ฝนตกหนักแบบน้ำท่วมด้วย
หลายที่ไม่ไกลจากทองหล่อมากก็ท่วมนะตรงแถวสุขุมวิทนะครับ
วันนี้ก็ไม่แน่ฝนอาจจะตกอีกนะในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับค่ะ